ขนมจีนเนี่ยในประเทศไทยของเรามีหลายที่ที่มันแบบอร่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกัน
เดี๋ยวจะพาไปทานขนมจีนที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเด่นไปด้วยสีของเส้นที่ทำจากสมุนไพรอย่างดอกไม้หรือว่าพวกแบบธรรมชาติต่าง
มันอร่อยแล้วมันก็มีประโยชน์ด้วยเพราะว่าขนมจีนเนี่ยทานแล้วต้องใส่ผักเยอะ

ใช่แล้วเดี๋ยวไปดูกันอร่อยมากจริง
ไปกันเลยที่จังหวัดสุโขทัยค่ะเขามีร้านขายขนมจีนสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้หลากสีสันเลยนะคะ
ร้านนี้คือร้านขนมจีนบ้านนาสุโขทัยอยู่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมือง
โดยร้านนี้นะคะเมื่อก่อนเขาขายขนมจีนสีขาวปกติ

ใช่ต่อมาเนี่ยก็เลยอยากทำขนมจีนที่มันมีความแตกต่างกับร้านอื่นทั่วไป
ก็เลยเกิดไอเดียในการนำสมุนไพรกับดอกไม้มาผสมทำเป็นเส้นขนมจีนอย่างนี้
อย่าง สีเขียวเนี่ยคุณรู้ ไหมในเส้นสีเขียวเนี่ยใช้อะไร สวยจัง

ใบตองมันกินได้ไหมมันกินไม่ได้

ใช่สีเขียวเนี่ยเป็นสีของชาเขียวนะคะส่วนสีส้มทำมาจากแครอท
สีม่วงก็คือดอกอัญชันนั่นแหละที่เรารู้กันนะคะแล้วก็สีเหลืองทำจากดอกเก๊กหวย
และเนี่ยคุณที่ตักใส่หม้อเนี่ยคือแบบน้ำยาเขาเยอะมากมีไข่ต้มมีผักสดให้ทานกันด้วยนะ
น้ำยาก็จะมีทั้งแกงเขียวหวานไก่น้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำพริกน้ำเงี้ยว
เมื่อกี้มีอะไรนะแกงไตปลาด้วย เยอะมากอะ ค่ะ
ผักก็หลากหลายชนิดให้ลูกค้าเนี่ยเลือกตักเลือกเติมกันได้ไม่อั้นเลยนะคะ ครับ
ถ้าเกิดว่าขายขนมจีนจานเดียวเนี่ยจะขายอยู่ที่จานละสี่สิบบาท
แต่ถ้าเราไปกันหลายคนไปกันเป็นกลุ่มอย่างนี้คุณสี่ห้าคนสั่งเป็นชุดไปเลย
ชุดหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทก็จะมีขนมจีนห้าสี
แล้วก็มีน้ำแกงตักใส่หม้อเล็กแบบนี้หกอย่าง
ถ้าผักไม่พอเติมได้ไม่อั้นเลยคุณ
แบบนี้ดีมากถ้าไปกันสักห้าคนนะ สอง ร้อยห้าสิบบาท ก็เท่าไหร่ กำลังดีคนละเท่าไหร่อืม
ถูกมากคุ้มมากเลยแล้วทานได้เยอะด้วยนะคะนอกจาก
ที่ร้านเขายังมีเมนูอื่นด้วยนะบางคนบอกว่ายังไม่อยากทานขนมจีน
อยากทานขนมจีนแล้วอยากทานอย่างอื่นก็เนี่ยอย่างที่เราเห็นมีผัดไทยกุ้งสดกระทะร้อน
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะคะแล้วก็มีขนมหวานนั่นก็คือ
ช่องลอด นั่นแหละอร่อยมาก ลอดช่องครับ
ลอดช่องน้ำกะทิ นี่ไม่ใช่ช่องลอดแต่มันคือลอดช่อง
ถ้ากินแล้วอาจจะลอดช่องไม่ได้ เพราะว่าตัวใหญ่ขึ้น
แต่มันอร่อยจริงลองไปทานกันดูได้นะคะแวะกันไปร้านขนมจีนบ้านนาสุโขทัยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า หก สาม สาม สอง เจ็ด สี่ นะคะ ใช่แล้ว ที่จังหวัดสุโขทัยนะ
ไปกันให้ได้ ถูกต้องอ่านี่แหละครับ ก็ต้องมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยด้วยเห็นไหม
เมนูเส้นเนี่ยมันดีต่อใจนะอย่างดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานเมนูเส้น